ช่วงนี้มาดูความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ

นำตัวลูกอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งไปแจ้งความนะคะ

บอกว่าถูกชายกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคน
ลวงไปรุมโทรมและมีการเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย
อายุบอกว่าน่าจะเป็นตั้งแต่เยาวชนจนถึงห้าสิบปีเลยนะคะ
บอกว่าถ้าอยากจะเอามาร้องเรียนต่อสื่อมวลชนครั้งนี้
กรณีผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุสิบสองปี

จากกรณีที่ลูกสาวถูกผู้ชายสิบคน
อายุตั้งแต่ สิบสามถึงห้าสิบ ปีลวงไปข่มขืนลักษณะรุมโทรมนาน สาม วันค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้อนไป สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
แม่พาลูกไปแจ้งความนะคะกับตำรวจสพพลับพลาชัย
มาร่วมเดือนแล้วแม่บอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าเลยคุณนักข่าว
เอาแต่ส่วนความคืบหน้าที่ไปถามพนักงานสอบสวน
เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตำรวจเองได้เชิญตัวผู้ปกครองและเด็กหญิงผู้เสียหาย
เขาให้ปากคำเพิ่มเติมพร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
และส่งตัวเด็กหญิงผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
แม่ของเด็กเองให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าหลังจากที่ลูกสาวหายไปจากบ้านและกลับมา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
คือหายไปวันที่สิบแปด สามวันเนี่ยนะคะ
พอลูกสาวกลับมามีอาการซึมเศร้าค่ะ

บอกว่าถูกวัยรุ่นที่รู้จักกันในเฟซบุ๊ก

ถูกวัยรุ่นที่รู้จักกันในเฟซบุ๊ก

และย้ายสถานที่ไปเรื่อยในพื้นที่อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
มีทั้งริมสะน้ำมีทั้งในกระท่อม

เยาวชนสี่ที่เหลือเป็นผู้ใหญ่
หนึ่งในกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยมีผู้ชายอายุห้าสิบปีด้วยค่ะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกพงยุทธแก้วดอนรี
ผู้กำกับการสพพลับพลาชัย
สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนออกตามหาผู้ก่อเหตุทั้ง
ตามคำให้การของเด็กหญิงผู้เสียหายนะคะ
และตอนนี้เองตำรวจเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วสี่คน

คนที่สอบปากคำคือนักสหวิชาชีพ
นายมนต์ไม่ทราบนามสกุลอายุห้าสิบปี
ที่ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในสิบคนเนี่ย

เห็นกลุ่มวัยรุ่นรวมทั้งในมนต์นั่งดื่มกินกันสนุกสนานเลยส่งเสียงเลย

คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น

จากการสอบปากคำเด็กผู้เสียหายทราบว่า
ชายวัยห้าสิบมาข่มขืนวันสุดท้าย
แต่ทีนี้ก่อนหน้านี้นะคะมีการไกล่เกลี่ยกันแล้วด้วย
ด้วยลักษณะการมอบเงินให้กันนะคะ
เงินจำนวนหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
แม่เด็กได้รับจากการไกล่เกลี่ย
เจ้าหน้าที่แนะนำว่าไม่ต้องคืนให้กลุ่มผู้เสียหาย
ผู้ก่อเหตุขออภัยค่ะถือว่าเป็นค่าเสียหาย
เรื่องต้นตำรวจเตรียมตั้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบิดามันดาเพื่อการอนาจารย์
และร่วมกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีใน

ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือนะคะก็คือเหลืออยู่หกเนี่ย

จะออกหมายเรียกตามขั้นตอนต่อไปค่ะ

แล้วก็คือผู้ปกครองอย่างนี้คือต้องตักเตือนเลยนะ

จะเจอเดนมนุษย์แบบนี้หรือเปล่านะคะ